แต่ชื่อแก๊งโจรน้ำหวาน ชื่อนี้มีที่มาที่ เป็นยังไงคะ
ไปนะครับ แต่ก่อนจะเฉลยนะครับว่าทำไมเขาถึงมีที่ ค่ะ
มา แบบนี้คือไปขโมยของเนี่ยเป็นสิบหลัง ขโมยของ
เป็นสิบหลังปรากฏว่าของกลางมีเป็นพันรายการ

ใช่ฮะมูลค่าความเสียหายเขาบอกว่าโอ้โหหนึ่งล้านบาทนี่ไม่พอหรอก
ทำไมถึงเรียกโจรน้ำหวาน
แก๊งโจรน้องหมานเพราะว่าแก๊งนี้คุณผู้ชมคุณวราพรครับ
เวลาเขาออกขโมยของในบ้านต่างเสร็จจะเอาน้ำหวานไป

คือไปขโมยเสร็จแล้วปิ๊กนิกเหรอ อุปกรณ์ทำไมรู้

จริงครับขโมยเสร็จปั๊บก็ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชง

บางทีก็ไปใช้ห้องน้ำบ้านของ

อาบน้ำแต่งตัวหล่อแล้วก็ค่อยหนี

เป็นบ้านนับสิบหลังคาเรือนครับ

ครับอ้าวใครอยู่ร้อยเอ็ด
ใครอยู่ธวัฒน์บุรีนี่ลองดูข่าวนี้หน่อย

ล่าสุดไปขโมยของในบ้านของคุณอินทิรา

บอกว่าเอากุญแจซ่อนไว้หน้าบ้าน

ประตูบ้านเปิดอยู่ใจหายแวบเลย
เข้าไปดูครับของถูกเอาไปหลายอย่างเลย
โทรศัพท์มือถือเอ่ยเครื่องราชอิสริยพรเอ่ยสองชุด นะฮะนี่คุณผู้ชม
คุณวราพรที่บอกว่าเป็นพันรายการ อะ ครับ แต่เนี่ยพอเข้าบ้านล่าสุดปั๊บ ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงตำรวจสภ.ค่ะ ของกลางเพียบเลยนะคะอืมอืมเมืองร้อยเอ็ดจับได้เลย ที่ ป่าแห่งหนึ่งเมื่อกี้ที่เราดูไปตอนต้น โอ้นี่ อุปกรณ์ ค่ะ
ผู้ต้องหามีสามคนนายชายานันศรีทองอายุยี่สิบสองปี
นายมานพสร้อยจิตอายุสี่สิบสี่ปีแล้วก็เยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีอีกคนนึง
ของกลางโอ้โหเป็นพันรายการ
มอเตอร์ไซค์เครื่องมือช่างนะครับพระเครื่องโทรศัพท์ธนบัตรเก่า
ข้าวของเครื่องใช้ในครัวมันเอาหมดนะมันเอาหมดจริง
มูลค่าความเสียหายกว่าหนึ่งล้านบาทครับ
เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีที่อยู่ในแก๊งให้การบอกว่า
เขาเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
หางานทำไม่ได้เขาอ้างแบบนี้
ก็เลยชวนพี่ชายตะเวนลักทรัพย์ได้ของมาก็เอาไปขาย
ไม่มีงานทำไม่มีเงินแล้วเอาเงินเอาไปใช้อะไร
พอขโมยของมาไปซื้อยาเสพติดครับ

ส่วนน้ำหวานกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยจะเตรียมไปทุกครั้ง
พอขโมยของเสร็จมันหิวใช่ไหมกินกันก่อนหนี
ท้ายที่สุดบอกอยากจะขอโทษเจ้าของบ้านทุกหลัง
บอกหมดหนทางหากินจริงนะครับ